ช่วงนี้ประเด็นการเมืองเข้มข้นเลยนะคะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะช่วงปลายปีแบบนี้พูดถึงเรื่องของช็อปช่วยชาติครับ
อย่าง สาม กลุ่มสินค้าที่รัฐบาลบอกก็คือเรื่องของยางรถยนต์

แต่เปลี่ยนอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวคุณต้องรอฟังข่าวนี้นะคะ
นอกจากยางรถยนต์แล้วยังมีอะไรอีกล่ะหนังสือ

ก็เร่งที่จะส่งมอบคูปองแก่โรงงาน
ล้อยางรถยนต์ล็อตแรกกว่า สองแสน ใบนะคะ
เพื่อที่จะได้กระจายต่อกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนี้
ก็ได้เร่งส่งมอบคูปองลดหย่อนภาษียางล้อ
ในโครงการช็อปช่วยชาติให้กับ ห้า บริษัทค่ะ

เพื่อที่จะนำไปผลิตล้อยางแล้วกว่า สองแสน ใบนะคะ

จะได้นำคูปองไปกระจายต่อให้กับร้านค้าที่จำหน่ายยาง

จำนวนกว่า หนึ่งพัน ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนี้
นะคะ นายกฤษดาบุญราชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร

คูปองลดหย่อนภาษีที่จัดสรรให้กับบริษัทผู้ผลิตยางล้อ

ก็คือคูปองสำหรับยางล้อรถยนต์ประเภทสี่ล้อ

ต่อการซื้อวัตถุดิบ หนึ่ง ตัน
และคูปองสำหรับยางล้อรถจักรยานยนต์
หรือว่ารถจักรยานประเภทรถสองล้อ
จะได้รับคูปองจำนวน ห้าร้อย ใบ

ทั้ง ห้า บริษัทเนี่ยได้ซื้อยางจากสถาบันเกษตรกรชาวสวนยาง
ขึ้นทะเบียนไว้กับทางกยทแล้วกว่า สองพัน ตัน
หรือว่า สอง ล้านกิโลกรัมนะคะ
สำหรับผู้ที่ซื้อยางรถยนต์
ก็จะต้องมีใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบ
แล้วก็จะต้องมีคูปองที่ทางกยทออกไว้ให้เป็นหลักฐาน
จะได้เอาตรงนี้ไปใช้หักลดหย่อนภาษีในปีที่ซื้อ

แต่วงเงินก็คือไม่เกินคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ
ตั้งแต่ สิบห้า ธันวาคม หกสิบเอ็ด ถึง สิบหก มกราคม หกสิบสอง

คือแปลว่าถ้าเกิดใครเปลี่ยนยางในปีนี้
ก็จะสามารถเอาไปหักลดหย่อนได้ก็คือต้นปีหน้า

ก็คือใช้ในปี หกสาม นั่นเองนะคะ